เหตุระทึกกันก่อนเกิดขึ้นช่วงเช้าเลยนะคะ ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นเหตุระทึกขณะที่ทางด้านของอาสาสมัครทหารพรานชุดคุ้มกันพระสงฆ์เนี่ย มีคนร้ายไปจุดระเบิดหวังสังหารนะคะ แต่ว่ายังเคราะห์ดีมากที่ทั้งอาสาสมัครทหารพรานและพระสงฆ์คือรอดตายหวุดหวิดเนี่ยค่ะ ภาพเหตุการณ์นะคะ เป็นช่วงนาทีที่คนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดคุ้มกันพระสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก แล้วก็พระกำลังเดินบิณฑบาตนะคะ จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ชุดรปภเดินนำหน้าพระ
สงฆ์สองรูปเนี่ยค่ะ พอเดินพ้นกล้องวงจรปิดไปได้แค่นับเนี่ยยี่สิบวิ คนร้ายจุดชนวนระเบิดทันทีนะคะเนี่ยค่ะพอพระสงฆ์ท่านเดินผ่านไปอะค่ะระเบิดเลยนะคะถือว่าเฉียดตายทั้งชุดคุ้มกันพระสงฆ์รวมทั้งพระทั้งสองรูปด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะระเบิดรุนแรงด้วยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าประมาณหกโมงครึ่งตำรวจสภ.

มึนศีรษะด้วย นอกจากนี้มีชาวบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ คือนายสุนกีพลีเบญจมาศอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
ขณะที่เขากำลังเปิดประตูบ้านก็ได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้น
ก็เลยทำให้หูข้างขวานี้อื้อนะคะจุดเกิดเหตุเนี้ยค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีถังใส่ขยะพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตรที่วางอยู่ข้างตู้น้ำมันหยอดเหรียญ
ถูกแรงระเบิดเสียหายกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
แล้วก็มีตู้น้ำมันหยอดเหรียญหนึ่งในสองตู้ที่เสียหายล้มลงมากองอยู่กับพื้น
ส่วนตัวอาคารไม้ชั้นเดียวก็ถูกแรงระเบิดกันศาสตร์ด้านหน้าเสียหาย
นอกจากนี้มีรถเก๋งสีขาวเนี่ยค่ะจอดอยู่ฝั่งเดียวกับจุดที่เกิดระเบิดห่างไปสามเมตร
ก็ถูกสะเก็ดระเบิดเสียหายเหมือนกันนะคะฝากระโปรงหน้า
ส่วนบริเวณบนถนนเจ้าหน้าที่พบเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายเนี่ย
ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สพิคนิคหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม และถูกจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร
คุ้มกันพระสงฆ์ห้านาย ก็เดินเท้ากระจายกำลังกันเพื่อคุ้มกันพระนะคะ
เดินตามหลังอีกหนึ่งนายส่วนอีกสามนายจะเดินฝั่งตรงข้าม
ขากลับวัดค่ะพอมาถึงจุดนี้เนี่ย
ขณะที่พระสงฆ์ทั้งสองรูปเดินผ่านจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบห้าเมตร
เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ
อันนี้ยังนับว่าเคราะห์ดีมากไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ด้านพระเมธีปัญญาวุฒิโมพระลูกวัดราชสโมสรเล่าว่า
เดินผ่านจุดเกิดเหตุไปแค่ไม่กี่อึดใจเองค่ะโอ้โหเสียงระเบิดดังสนั่น
รีบเดินออกมาจากจุดเกิดเหตุส่วนพระลูกวัดอีกหนึ่งรูปที่เดินตามหลังมา
ก็เหมือนกับถูกแรงอัดระเบิดล้มลงกับพื้นไปเหมือนกัน
มีหัวเข่าถลอกบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะคะ ฟังเสียงของพระเมธีปัญญาวุฒิโมหน่อยค่ะ ช่วงขาตัดห่างจากระเบิดก็ไม่ไม่เกินสามสิบเมตร ประมาณสิบห้าเมตรโดยประมาณนะที่ไปวัดเมื่อสักครู่นี้นะสิบห้าเมตรโดยประมาณนะ เมื่อสักครู่นี้ สิบห้าเมตรนะ สิบห้าเมตร หลวงหันไปลูกโอ้เสียงดังบุ้ง ขึ้น ไม่วิ่ง ดังบุ้ง แล้ววิ่งไหมฮะวิ่งไหม เดินมาเดินมาตามปก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
หวังจะลอบสังหารเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นการสร้างสถานการณ์รายวันเนี่ยแหละค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จะได้ติดตามตัวคนร้ายได้นะคะว่าใครเป็นคนที่เอาระเบิดมาวางไว้ตรงจุดนี้นะคะ